วันนั้นดูข่าวตอนแรกคิดว่าเขามีงานวัดงานประจำปี

สายมูแก้บนแก้เคล็ดอะไรก็ว่ากันไป

เขาก็ขึ้นข้อความไว้เลยว่าสายมูว่าไง
แล้วเขาก็ยังไม่ทราบในคำตอบใด
ๆณเวลานั้น ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นคลิปไวรัลไปเลย เพราะคนงงว่าทำไมกางเกงในถึงไป
อยู่เสียดฟ้าเป็นเหมือนเสาไฟฟ้าสูงห้า เมตร และ ใช่แล้วมันมีทั้ง รองเท้ามี กางเกงในมีอะไร เต็มไปหมด ทีนี้คุณผู้ชมคะ คือผู้สื่อข่าวก็ ค่ะ ก็ ดูสินะ น้อยๆที่ไหนล่ะ เออ ค่ะ อืม เออค่ะ
พยายามไปหาคำตอบแล้วไปดูว่าใครเอามาแขวนจนกระทั่งไปเจอว่า
เป็นคุณป้าท่านหนึ่งที่เป็นเจ้าของที่ที่อยู่ติดกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่สมุทรปราการ ใช่แล้วคุณรู้ไหมว่าณ บ่อปงบ่อปลาด้วย
เวลานั้นคนก็เหมือนกับไปต่อว่าคุณป้าว่าทำไมทำแบบนี้
มันเป็นเรื่องไม่สมควรอะไรต่ออะไรปรากฏจริงมันเป็นทุกข์ของเจ้าของที่
อย่างคุณป้านะคะ คุณผู้ชมคะเป็นทุกข์ของเขาจริงๆ ครับ
แล้วเขาก็เลยต้องแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบนี้เพราะไม่มีใครมาแก้ไขให้เขา
สำคัญได้ผลซะด้วย ใช่ค่ะคุณก๊อฟพูดถูกเพราะอะไร
ผู้ว่าลงแล้วค่ะ คือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ คนที่เอาไปตากไว้
เอาไปตากไว้กางเกงในอันนี้ก็คือคุณป้าสมปองสังอ่องค่ะ
อายุ หกสิบสาม ปี เป็นเจ้าของที่ดินอย่างที่ขวัญบอกอยู่ติดกับทางเข้าหมู่บ้าน
อยู่ในซอยกิ่งแก้ว สามสิบเอ็ด ที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการ
ป้าสมปองค่ะเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบ
โครงการของหมู่บ้านตั้งแต่เริ่มสร้างเลยคือมันมีเรื่องของน้ำ
น้ำที่ไหลเข้าไปในพื้นที่ซึ่งเป็นที่ดินของคุณป้าเขา
ทั้งที่จริงแล้วเขามีบ่อปลาที่เลี้ยงเอาไว้
แล้วปลาก็ตายด้วยแล้วบางครั้งเขาบอกว่า
เขาจะไปเก็บผักบุ้งเก็บผักอะไรไปขายก็ทำไม่ได้
ก่อนหน้านี้เคยผ่านให้คุณดูน้ำนี่ไหลออกมา เป็นน้ำเสียจากหมู่บ้านนะ
มันเป็นรูแบบนี้แล้วเคยมีการไปพูดคุย
ไปเจรจามาก็แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ครับ
เอาจริงมันไม่ใช่แค่เฉพาะกางเกงในที่คุณเพิ่งมาเห็น
ปีก่อนหน้านี้เคยเอารองเท้าต่างนานาไปแขวนไว้ก่อนแล้ว
ป้าก็คิริเอท ใช่แล้วสุดท้ายก็เนี่ย
มาเป็นกางเกงในเปลี่ยนมาเป็นกางเกงใน
แล้วป้าก็เลยบอกว่าจะให้ทำยังไงล่ะ
ป้าเองก็ไม่รู้กฎหมายจะไปสู้อะไรกับเขาก็ต้องสู้ด้วยวิธีนี้
แล้วเป็นการประชดที่ทำมาแล้วกว่าสองปี สองปีแล้วเหรอ?
ใช่คุณก็เข้าใจนะเป็นความทุกข์ของเขาเนอะ เข้าใจเข้าใจ
สุดท้ายค่ะตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
คุณสุภมิตรชินศรีนะคะลงพื้นที่ไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
คุณไปดูดิไปเลยไปที่ดินของป้าสมปองค่ะ
ที่อยู่ติดกับกำแพงของหมู่บ้านคุณเห็นไหมนั่นกำแพงหมู่บ้าน
แล้วด้านล่างที่น้ำมาทะลักเขาออกมาเห็นไหม ปัญหานี้
ท่านผู้ว่าบอกว่าไปสอบสวนสืบทราบมาแล้วว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มก่อสร้างหมู่บ้านในปี หกสิบ
ครับ สองปีต่อมาจริงๆคุณป้าเนี่ยไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรมมาแล้วด้วยนะคะ
มีการฟ้องร้องบังคับคดีกันไปแล้วแต่ว่าทางโครงการยังไม่ได้มาแก้ไข
แล้วไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลตอนนี้ท่านผู้ว่าบอกว่า
ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตามข้อกฎหมายโดยเด็ดขาดแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของการละเมิดรวมไปถึงเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆด้วย
ป้าสมปองเนี่ยแทบร้องไห้เลยนะคุณ ป้าบอกว่าดีใจมากที่ผู้ว่ามาช่วยแล้ว
เหมือนแกสู้มานานสู้มาอยู่คนเดียวใช่ไหม

ต้องขอบคุณคนที่เอาคลิปกางเกงในไปลงนะ
ที่มีคนเห็นพอนักข่าวทำข่าวมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต

ป้าบอกว่าป้าสู้มาเพียงลำพังตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ขอบคุณคนถ่ายคลิปเหมือนคุณก๊อฟบอก
มันเลยกลายเป็นข่าวก็สุดท้ายมีภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือ
ไม่อย่างนั้นป้าก็ไม่รู้ว่าป้าจะทำอย่างไรต่อไป
ตอนนี้รู้สึกว่าได้รับความเป็นธรรมแล้ว
เลยตัดสินใจรื้อแล้วค่ะ

ป้าบอกถ้ามีคนมาช่วยเหลือป้าแบบนี้
ป้ารื้อราวกางเกงในนี้ลงมาเลยทันทีค่ะ ครับ
แล้วยืนยันว่าที่มีข่าวว่ามีเรื่องของการจะขายที่ดินให้กับทางโครงการนี้
โครงการหมู่บ้านแล้วเจรจาตกลงกันไม่ได้

ที่ดินนี้เป็นที่ดินมรดกตกทอดของป้าป้าตั้งใจว่า
ถ้าเกิดว่าป้าไม่อยู่แล้ว ป้าจะถวายให้วัดเท่านั้นค่ะ อืม

ผมย้ำเหลือเกินว่าที่ของคุณป้าที่สวย

แต่ป้ายืนยันว่าป้าจะไม่ขายถ้าฉันไม่อยู่ฉันจะยกให้กับวัดเลย

ฉันก็จะเนี่ยทำ มา หากินไป แว่ว มานะ ราคาไร่หนึ่งอะประมาณสิบห้าล้าน
เยอะนะ บ้านจัดสรรใหญ่โตขนาดนี้ ถ้าป้าขายคือได้ ใช่ค่ะ
นะครับ ขอให้เคลียร์กันได้ก็แล้วกันช่วงนี้เดี๋ยว